ตลอดช่วงเช้าที่ผ่านมามีรายงานเหตุระเบิดหลายจุดในเวลาไล่เลี่ยกัน

ผู้เห็นเหตุการณ์บอกว่าจุดระเบิดนั้นอยู่ใต้พุ่มไม้ใต้สถานีรถไฟฟ้า
แต่ไม่ชัดเจนว่ามีผู้บาดเจ็บหรือไม่
ต่อมาในเวลา แปดนาฬิกาห้าสิบนาทีเกิดเหตุระเบิดในซอยพระรามเก้า ซอย ห้าสิบเจ็ดทับหนึ่ง
มีผู้ได้รับบาดเจ็บสองคนเป็นเจ้าหน้าที่กรุงเทพมหานคร

และในเวลาเดียวกันเกิดเหตุระเบิดที่พุ่มไม้หน้าอาคารศูนย์ราชการสามครั้ง
โดยตอนแรกมีเสียงระเบิดสองครั้งและต่อมาดังขึ้นอีกหนึ่งครั้ง
เจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบพบเป็นระเบิดแสวงเครื่อง
พลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
กล่าวถึงเหตุระเบิด ห้า จุดในพื้นที่กรุงเทพมหานครเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาว่า
ขอเวลาตรวจสอบและให้ตำรวจตรวจสอบข้อมูลอย่างละเอียดอีกครั้ง
ซึ่งทางการข่าวยังไม่ได้รับรายงานแต่เชื่อว่าเป็นการสร้างสถานการณ์
ส่วนจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเมืองหลังไม่มีมาตรา สี่สิบสี่ และคสช.แล้วหรือไม่นั้นไม่ขอตอบรวมถึงสอบสวนว่าเหตุระเบิดหน้าสตช.เมื่อวานนี้เชื่อมโยงกับเหตุระเบิดในวันนี้หรือไม่ขณะที่นายกรัฐมนตรีได้รับ
รายงานแล้ว และได้สั่งการสอบสวนเพิ่มมาตรการในการรักษาความปลอดภัย ติดตามเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิด พร้อมขอประชาชนอย่าตื่นตระหนก และร่วมมือในการเฝ้าระวังหากพบเห็นสิ่งผิดปกติขอให้แจ้งเจ้าหน้าที่